คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องที่เราก็ส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปแล้ว
คือมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นว่ามีผู้ชายสามคน
กำลังรุมทำร้ายผู้ชายหนึ่งคนซึ่งลักษณะเนี่ยคือเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสถานบำราศนราดูนนะคะ
คือพฤติการเห็นชัดมากมีผู้ชายเสื้อสีขาวแดงเสื้อสีม่วง
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเสื้อสีดำนะคะคนเสื้อดำชื่อนายวิรัติมีบุญล้ำ
เสื้อสีขาวแดงชื่อนายสุเทพคเม่นกษิกิจแล้วก็เสื้อสีม่วงคือนายเกียรติศักดิ
ก็คือจะเห็นเลยว่าสามคนเนี่ยรุมทำร้ายคนที่เจ็บ
มีคนไปแจ้งความนี่จังหวะนี้คือ
แล้วก็จะมีเพื่อนรอปภออกมาห้ามแล้วก็คอยพยุงตัวนายพิรพันธ์
คนถูกทำร้ายเนี่ยค่ะเนี่ย พยุงต้องพยุงขึ้นมาคือเพื่อนต้องแบบหิ้วขึ้นมาเลยอะค่ะ ล้มไปแล้วนู่นไง
ตำรวจสภเมืองนนทบุรีก็ติดตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้นะคะ
สามคนเนี่ยคือเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปจับได้คาวินเลยค่ะ
นายเกียรติศักดิ์คนนี้คือคนต้นเรื่องคือคนที่สวมเสื้อสีม่วงที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะ

เรื่องของเรื่องมันเริ่มจากว่าตอนเช้าเขาไปรับผู้โดยสารเข้าไปส่งที่กระทรวงสาธารณสุข
อืมก็ขี่รถผ่านหน้าโรงพยาบาลบำราชนราดูล
ตอนนั้นเนี่ยนายพีรพันธ์คนเจ็บกำลังโบกรถให้คนข้ามถนนอยู่
เขาเห็นนายพีรพันธ์มองหน้าเขาเหมือนไม่พอใจ

เขาบอกว่าเขาก็ขี่ไปส่งผู้โดยสารเสร็จทีนี้จังหวะขากลับ
นายพีรพันธ์เนี่ยออกมาโบกรถคือโบกเขาให้จอด
แล้วก็ถามว่าขี่รถเร็วจะรีบไปไหนแล้วมองหน้าทำไม
เขาก็เลยตอบไปว่าผมมีผู้โดยสารจะขี่รถเร็วได้ยังไง
แล้วเขาบอกว่านายพีรพันธ์อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่านายเกียรติศักดิ์เนี่ย
เขาพูดนะเพราะว่าตอนนี้นายพิรพันธ์คืออาการโคม่า

นายเกียรติศักดิ์บอกว่านายพีรพันธ์เอากระบองเหล็กมาตีที่แขนซ้ายเขาก่อน
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้ลงไปชกต่อยกันเขาก็เตะนายพีรพันธ์จนล้มลง
พอนายพิรพันธ์ลุกขึ้นมาได้เนี่ยนายพิรพันธ์วิ่งกลับไปที่ป้อมยาม
เอามีดออกมาขู่จะแทงเขาเขาก็เลยขี่รถออกไป
แต่ไม่ได้หนีนะคะขี่รถกลับบ้านไปเอาเหล็กแป๊บจะเอามาสู้กันต่ออีก
ทีนี้นายสุเทพกับนายวิรัตเป็นเพื่อนของนายเกียรติศักดิ์
ได้ยินมาว่าอ้าวเพื่อนเกิดอะไรขึ้นมีเรื่องเหรอ อืม
ไปดิเพื่อนไปไหนเราไปด้วย ก็ตามออกมาช่วยเพื่อนนะคะ ครับ
แล้วก็เห็นเป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิด
คือสามคนนี้ไปรุมทำร้ายนายพีรพันธ์คนเดียว
ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับไปขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ฟังเสียงนายเกียรติศักดิ์และนายสุเทพสองคนที่ก่อเหตุค่ะ

บุรีนะคะตำรวจก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยสามคนนี้ถูกควบคุมตัวไว้แล้วและญาติยังไม่ได้มาติดต่อขอประกันตัวส่วน อาการของนายพีรพันธ์ที่บาดเจ็บ อาการคือโคม่านะคะเลือดคั่งค่ะ

น้องชายผมมามาแจ้งความแล้วผมก็เลยบอกว่าให้ไปเยียวยาผู้บาดเจ็บให้ไปดูผู้บาดเจ็บแล้วไปที่โรงพัก

เขาก็ไม่มีการที่ว่าเขาจะหลบหนี
นายโอก็บอกว่าอยากขอความเป็นธรรมให้กับผู้ก่อเหตุเหมือนกัน

ส่วนวินรับจ้างบริเวณหน้าสถาบันบำราชนราดูนเนี่ย
ก็บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ได้เป็นวินประจำด้วยนะ
เป็นวินที่ใช้ชื่อสถาบันบำราชนราดูนนี่แหละ

พอเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยเขาก็เพิ่งจะมารู้กัน
วินคนอื่นเขาก็บอกว่าเออเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะ

คนที่คนดีก็เดือดร้อนไปด้วย

พูดใจดีอะบางคนที่มีเสื้อเจ้า
วายอะไรอย่างเงี้ยคือยังไม่มีคนจัดการ

แต่ผมรู้สึกผิดตรงที่ว่าคนที่เช่าทำไมไม่มีคนจัดการ
แล้วอีกอย่างหนึ่งทำไม่ถูกต้องอะ
แล้วคนที่เขาทำมาถูกต้องเนี่ยทำเพื่ออะไร

แล้วก็ไม่ใช่เสื้อเสื้อของพวกที่ลงทะเบียน

ว่าแล้วอยากจะฝากลูกค้ายังไง
แต่ลูกค้าที่ดีเขามีเหตุผล
ผมก็เข้าใจนะบางคนที่ดีอะ
เขามีเหตุผลเขาดีโอเคอยู่
แต่คนที่เขาไม่รับฟังเหตุผลก็มี

ทีมข่าวยังได้คุยกับนายไกรสอนบุภาสวยนะครับ
เป็นรบพออีกคนของสถาบันบำราชนราดูน

และเขามีอาการบกพร่องทางการได้ยิน

อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดหรือเปล่าว่า
เสียงดังไปตะคอกหรือหาเรื่องหรือเปล่า

ถ้าแค่แบบมือหรือเท้าไม่น่าถึงขั้นหัวแตกเลือดข้าง
อาจจะมีของแข็งซ่อนอยู่ในกลุ่มผู้เกาะเหตุหรือเปล่า
แล้วก็ฟาดเข้าไปที่ศีรษะถึงได้อาการหนักขนาดนี้ อื้อหือ หูไม่ค่อยได้ยิน การสื่อสารกันก็จะค่อนข้างเสียงดัง ครับค่อนข้างเสียงดัง ถ้าถ้าคนเราธรรมดาจะพูดเสียงดังเราก็ได้ยิน ครับ แต่อันนี้ต้องตะโกน เห็นว่าบางทีมีการคุยกันคนละเรื่องด้วยเหรอ เออต้องตะโกน ครับคุยกันคนละเรื่องเลยเขาพูดมาอย่างหนึ่งแกพูดกลับไปอีกอย่างหนึ่ง
เบื้องต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันรุมทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ยังโคม่าอยู่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็ต้องติดตามดูอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ ครับ อ่าท่านผู้ชมครับ